ที่ชัยภูมิค่ะแต่นี่เป็นดวงไฟปริศนาเขาบอกว่าสีแดงเลยนะ
ชาวบ้านเห็นดวงไฟเนี่ยมันลอยอยู่บนท้องฟ้าตอนกลางคืน นั่นไง
แล้วเขาก็แบบเฮ้ยไฟอะไรประหลาดจังเลย วาบวาบวาบใช่ไหม
แต่ตื่นเช้าขึ้นมาไก่ในเล้าตายเป็นสิบตัว
ที่ว่าเนี่ยทีมข่าวเราไปที่บ้านวังอ้ายจืดค่ะ
ตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมินะคะ

เขาเห็นดวงไฟสีแดงดวงใหญ่ลอยไปก็ลอยมาช่วงเวลากลางคืน
กลางทุ่งนาหมู่บ้านเห็นติดกันมาห้าคืนแล้วค่ะ
แล้วตื่นเช้ามาไก่ตายไปสิบตัวชาวบ้านบอกว่าถ้าไม่ใช่กระสือมากินไก่
แล้วมันจะเป็นตัวอะไรไปได้อีก นายเล็กสุเสนาวัยหกสิบสามปี
เขาบอกว่าคืนนั้นเนี่ยนะเขานอนอยู่ในบ้าน
อยู่ก็เห็นแสงไฟประหลาดค่ะมันวาบขึ้นมา
ตื่นเช้าเขาออกไปให้อาหารไก่ในเล้า
ปรากฏว่าไก่นอนตายเกลือนแบบไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะ
ต้องรีบนำไก่ที่ตายไปทิ้งที่ไร่มันสำปะหลัง
ห่างจากจุดที่เห็นแสงตอนแรกประมาณร้อยเมตร
แล้วตอนเอาซากไก่ไปทิ้งมันค่ำพอดี
แล้วเขาก็เห็นแสงสีแดงประหลาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตายหรือหยังตายบ่ ไก่ผม คล้ายๆคนก่อไฟ ลุกวืบวืบวืบวืบขึ้นสีแดงเป็ดเลยเด้ คล้ายๆคน มันมันอยู่พื้นดินแล้วว่าพุ่งขึ้นทั้งฟ้าครับ อยู่อยู่ตอนตอนตอนมือแรกอยู่อยู่พื้นดิน คล้ายๆ ตอน

ตอนตอนผมอยู่วัดลอย ครับสีแดง สีแดง บ่ทันลอยแต่เป็นสีแดง มีแสงสีแดง
บริเวณแถวบ้านเฮานี่มีไก่ตายหรือหยังตาย
จากคำบอกเล่าของนายเล็กคือไอ้ไฟแดงดวงไฟที่ว่ามันอยู่บนพื้น

แต่นายเอกชัยค่ะนายเอกชัยสุเสนาวัยสามสิบสี่ปีบอกว่า
ผมเห็นมันลอย คืนวันที่ ยี่สิบหก เมษายน
ผมออกไปนอนกระท่อมกลางทุ่งนาเพื่อเฝ้าคอกวัว
ห่างจากหมู่บ้านห้าร้อยเมตร
อยู่ก็เห็นแสงไฟสีแดงดวงใหญ่เหมือนมีคนก่อกองไฟ
ก็เลยเดินตามไปดูนึกว่าเป็นขโมย
แต่อยู่แสงมันก็ลอยตัวขึ้นค่ะ
แล้วแมวก็ร้องออกมาเขาตกใจวิ่งกลับกระท่อมไปเลย
นะครับ บัดนี้ ผมได้ยินเสียงเสียงแมวฮ้อง ผมก็เลยให้ยางไปเบิ้งผมก็นี่มันก็ ผมก็เลยถือ ครับ ครับ
อุ้มแมวตัวสีดำลอยหายไปในความมืดค่ะ

ชาวบ้านเลยบอกว่าเออถ้าพี่ไม่เชื่อผมนะพี่อยู่ดูเลยอยู่อยู่ให้เห็น
นั่นนะคะเขาบอกว่าสองทุ่ม
ทีมข่าวก็เจอแสงประหลาดปริศนาแบบนี้ที่ชาวบ้านแจ้ง
อันนี้ไม่ใช่พระจันทร์เนอะไม่ใช่พระจันทร์นะ
เขาบอกเป็นแสงปริศนา ทีมข่าวเราก็คือทีมข่าวเราเห็นว่ามันลอยเหนือพื้นดินประมาณสิบสองเมตร
สีแดงแดงออกส้มนิดนิดแล้วครึ่งชั่วโมงแสงเนี่ยก็หายไป เออ

เขาบอกว่าเป็นดวงใหญ่เท่าฝาโอ่งในใจคิดถึงกระหังเลย